ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมจำได้ไหมครับตอนที่กำลังมีการหาคุณแตงโมกันอยู่
ค่ะ มีคุณลุงคนหนึ่ง คุณลุงชื่อลุงแบน นี่นะฮะ
ลุงแบนอายุหกสิบเก้าปีนายอำนาจกลิ่นสาลี
ลุงแบนเนี่ยแกเป็นคนขับเรือหางยาวออกช่วยตามหาคุณแตงโม หาแบบไม่หยุดเลยเพราะ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่หาทั้งวันทั้งคืนจนกระทั่งเจอ
ลุงแบนนี่อาศัยอยู่ที่แถวท่าเรือพิบูลสงครามตั้งแต่ปีห้าสี่นะฮะลุงแบนบอกนะครับ
แล้วทีนี้พอหาคุณแตงโมเจอเนี่ยคนก็ชื่นชมกันแล้วพบว่าอ้าวลุงแกก็แหม
ลำบากลำบลนะแต่น้ำใจเยอะมาก
เขาบริจาคเงินเป็นเป็นการตอบแทนน้ำใจของลุงแบนกันเยอะแยะเลย ใช่ค่ะ
ซึ่งลุงแบนบอกว่าตอนนี้ขอปิดรับบริจาคแล้วนะฮะ
วันนี้ตินะฮะคุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเราไปหาลุงแบนนะครับ
แบนบอกว่าขับเรือรับจ้างเลี้ยงชีพแล้วก็อาศัยพื้นที่ท่าเรือพิบูลสงครามเนี่ย
กินนอนอยู่ที่เนี่ยอยู่กับเรืออย่างเงี้ยตั้งแต่ปีห้าสี่ ค่ะ
นี่หกห้าสิบเอ็ดปี คืนเกิดเหตุตอนนั้นยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
แบนบอกว่าลุงแบนนอนอยู่ที่สาราที่ท่าน้ำ
ได้ยินเสียงคนตะโกนตามหาบอกแตงโมอยู่ไหนแล้วก็ล่องเรือหา
ซึ่งลุงตอนนั้นไม่รู้หรอกว่าแตงโมคือใครเป็นดาราหรือว่ามีคนมีชื่อเสียงอะไรอย่างนี้
แบนก็รู้แค่ว่าเออเขามาช่วยกันหาเยอะมาก
ลุงก็เลยเห็นว่าเอ้าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็ช่วยเขาหาด้วยดีกว่า
ค่ะก็เอาเรือหางยาวเนี่ยออกตามหาตามริมตลิ่งแม่น้ำเจ้าพระยา
จุดที่เจ้าหน้าที่ไม่ได้ไปแต่ไม่เจอ ก็ช่วยตามหาต่อทุกวัน
จนยี่สิบหกกุมภาพันธ์นั่นแหละนะที่เจอคุณแตงโม
แล้วมีคนก็เอาภาพลุงเนี่ยที่ช่วยตามหาเนี่ยไปแชร์ในโซเชียล
คนก็ชื่นชมกันเยอะเรื่องน้ำใจของลุงแล้วมีการช่วยเหลือ
การบริจาคเงินเข้าบัญชีนะซึ่งลุงแบนบอกว่าที่ผ่านมารายได้
จากการขับเรือหางยาวรับจ้างเนี่ยก็สักสี่สิบบาทบ้างต่อวันร้อยบาทบ้างต่อวัน
บางวันไม่ได้เลยก็มีแต่ลุงก็ภูมิใจที่ทำมาหากินช่วยเหลือตัวเอง
นะ คือลุงบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้ทำให้ลุงเนี่ย
ดีใจหรือไม่ดีใจอะไรนะเพราะถือว่าตัวเองยังทำได้ไม่ดีพอ
ถ้าทำได้ดีเนี่ยลุงแบนบอกว่าคงจะช่วยคุณแตงโมไม่ให้จมน้ำได้
นี่นะฮะ ลุงแบนบอกว่าไม่ต้องชื่นชมลุงหรอกว่าโอ้โหทำดีช่วยเหลือตามหาอะไรคุณตังโม
ถ้าทำได้ดีเนี่ยคือลุงต้องหาแตงโมเจอแล้วช่วยเขาไม่จมน้ำ
ค่ะ ตั้งแต่วันแรก ส่วนเรื่องการรับบริจาคเงินตอนนี้ปิดรับบริจาคไปแล้ว
ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันแชร์นะครับแล้วก็มีการบริจาคเงินมา
ลุงแบนบอกว่า บัญชีต่างที่ได้มาเนี่ยลุงแบนเบิกได้คนเดียวเท่านั้น
ได้รับเงินบริจาคมาประมาณ สามแสนสี่หมื่น บาท

อีกส่วนหนึ่งจะเอาไปช่วยเหลือคนที่เคยช่วยเหลือลุงตอนที่ลุงลำบาก

ก็เห็นมองไปเห็นเรือ

ผมก็วิ่งผมไปเผื่อเสี่ยงอะคล้ายดูไปอย่างเงี้ย
ดูครับก็หมอ

แล้วก็ไปข้างเลาะบางที

เนี่ยช่องเขาก็ออกมาก็ไปกับผมก็ไปเลาะไป
วนดูตามห้องคนเขาเรียกมันก็มีว่า
ผมทำขนาดนี้ดีแล้วเหรอผมว่าผมยัง
ผมว่า ไม่ค่อยดี แสดงว่าแสดงว่าในความคิดหลวงพ่อเนี่ยถ้าดีจริงๆคือจะต้องหาน้องได้หรือเปล่าใช่ไหม ใช่ครับ ถ้าเกิดเจอได้ก็ดีนะสิ ใช่ไหมถ้าเจอได้ก็ดีนะสิเขาไปเงี้ยไม่ว่าไปกับใครถ้าเกิดเจอได้ก็ดีนะสิครับได้อย่างนี้แล้วก็จะได้เอาสตุ้งสตังไปช่วยกับคนที่เขาเคยช่วย อืม
ผมอะไรอย่างนี้ผมผมคิดของผมคนเดียว
นี่ค่ะคุณผู้ชมส่งข้อความมาว่าเนี่ย
คนจริงใจจิตใจดีต้องเนี่ย